วันนี้ไปดูเรื่องของพรบคู่ชีวิตกันค่ะ

สำหรับร่างพรบคู่ชีวิต
ก็เปิดทางให้คู่รักในเพศเดียวกัน
ที่จะสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้
หรือแม้กระทั่งรับเลี้ยงลูกบุญธรรมอย่างนี้ค่ะ

ทีนี้นายกเองเขาก็มีการส่งต่อให้
ประชุมสภาพิจารณาย้ำว่าต้องศึกษาอย่างรอบด้าน
ทีนี้เนี่ยคุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะ

เขามีการเสนอร่างพรบคู่ชีวิต

บอกว่ามีมติให้ความเห็นชอบ
จากที่ประชุมคอรมอลเรียบร้อยอันนี้

เพื่อที่จะประกอบกับร่างพรบสมรสเท่าเทียม
โดยใช้ร่างของรัฐบาลเป็นหลักนะคะ
ซึ่งคณะกรรมการกฤษฎีกาให้คำแนะนำบอกว่า
ไม่สมควรที่จะใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
เพราะในนั้นเนี่ยพูดถึงชายกับหญิง
ดังนั้นบอกว่าสมรสเท่าเทียมต้องเป็นแบบ

แล้วก็คณะกรรมการกฤษฎีกาเห็นว่า
ถ้าเราจะมีระบบที่ไม่ปกตินะ
ก็เลยมีการแยกเป็นพรบในต่างหากออกมา

ร่างพรบคู่ชีวิตนั่นเองนะคะ
ระหว่างชายกับชายหรือแม้กระทั่งหญิงกับหญิง

ดังนั้นในร่างพรบคู่ชีวิตไม่ว่าเพศอะไร
ต้องมีอายุมากกว่าสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ทั้งคู่

ถ้าเกิดว่าในกรณีของผู้เยาว์เนี่ยค่ะบีดามันดาต้องให้ความยินยอมนะคะในกรณีนี้
ทีนี้ก็ถามต่อไปว่าในร่างพรบคู่ชีวิตเนี่ยจะให้สิทธิ์แก่บุคคล
สามารถตัดสินใจในเรื่องของการรักษาสุขภาพของชีวิตคู่ได้หรือเปล่า
หลายคนก็จะตั้งคำถามเนาะพอมันมีเหตุการณ์หนึ่งอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ยได้ไหม
คุณวิศนุก็เลยบอกว่าแต่ถ้าไม่มีเนี่ยสามารถที่จะแปรยติในชั้นกรรมธิการได้
บอกว่าทุกอย่างเนี่ยแก้ปัญหาได้หมด
ซึ่งจะนำเข้าสภาใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ล่ะค่ะแล้วก็จะคลอดเสร็จออกมาทันรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่า
ท่านบอกว่าแล้วแต่สภา
เพราะว่าร่างกฎหมายต้องเข้าประชุมทั้งสภาผู้แทนแล้วก็ชั้นวุฒิสภาด้วย
ดังนั้นจะทันในยุคนี้ไหมรัฐบาลชุดนี้ไหม
อันนี้ยังตอบไม่ได้ยังไม่รู้ก็ต้องดูต่อไป

ส่วนเรื่องของร่างพรบนี้เนี่ยมีกำหนดเรื่องสิทธิแล้วก็สวัสดิการของข้าราชการด้วยหรือเปล่า
คุณวิศนุก็เลยมีการบอกว่ามีให้สิทธิ์ทุกอย่างค่ะ
ซึ่งในส่วนที่แตกต่างกันก็มีรายละเอียดจำนวนมากจริง
แต่หัวข้อไหนที่เป็นสิทธิ์ที่เอาไว้ใส่ใน
เขาบอกว่าใส่ไว้ให้เนี่ยโดยจะมีความแตกต่างกันในบางเรื่อง
อย่างเช่นเรื่องของมรดกนะแล้วก็แบ่งสินสมรสหลังการหย่าอย่างนี้ค่ะ
เรื่องของการจดทะเบียนสมรสเรื่องของการจดทะเบียนหย่า
ต้องทำที่ว่าการอำเภอซึ่งถ้ามีการหย่าเกิดขึ้น
ต้องแก้ประมวลกฎหมายทั้งแพ่งและพาณิชย์
ดังนั้นรัฐบาลต้องส่งร่างกฎหมายออกเป็นสองฉบับ
อย่างที่เราบอกไปนะคะแล้วก็ไปเจอกับร่างของฝ่ายค้าน
แล้วก็นำไปพิจารณาพร้อมกันไป
ก็หวังว่าจะผ่านไปได้ด้วยดี
เหมือนกับที่คุณแม่สีตางบอกอย่าเพิ่งไปขัดเขา
ตอนนี้กำลังกำลังตั้งท้องอ่อนๆอยู่รอคลอดอย่าเพิ่ง ไปขัดเขา อ่า
นี่แหละ แม่สิตางกล่าวไว้นะคะ
คือจริงยื่นร่างว่าน่าจะใช้เวลาหน่อยแต่ถือเป็นก้าวแรกที่ดี
ใช่ เพราะผ่านขั้นแรกแล้ว นะ
แต่เวลาเราไปเปิดข่าวอันนี้อ่านดูนะ
ปีที่แล้วก็มีอันนี้ปีหกสาม

แต่บางคู่นี่นะ เนาะ เวลาเราไปเปิดข่าวดู
เขาอยู่กันจริงจริงแล้วก็อยู่เหมือนแบบ
ก็เหมือนสามีภรรยาเลยนะแล้วก็ทำมาหากินมาด้วยกัน

เขาก็ต้องไปเช็คเรื่องกฎหมายย่อย
หลายคนบอกบางคนว่าทำไมต้องดันร่างนี้เขา
มีข้อหนึ่งที่เขารู้สึกว่าสมมุติเขาอยู่ด้วยกันสองคนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่วันหนึ่งแบบอีกคนหนึ่งเกิดโคม่า
หรือต้องมีการตัดสินใจเรื่องการรักษาต่อไปเนี่ยจะยังไงต่อปรากฏเขาก็ไม่มีสิทธิ์เพราะว่าต้องไปเรียกพ่อแม่ที่แบบอาจจะแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันนานหรือทิ้งกันไปหรือทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันอย่างเงี้ย
มาตัดสินอะไรอย่างเงี้ย อย่างของแองจี้นี่ก็ประเด็นหนึ่งไอ้ประเด็นที่พี่เห็นนี่คือเขาสร้างมาด้วยกันทำมาหากิน

แล้วฝ่ายหนึ่งป่วยเสียชีวิตนั่นแหละค่ะ
ปรากฏว่าอีกคนก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าญาติทางฝ่ายเขาเนี่ยมาเอาไป
เขาบอกว่าคนที่อยู่ด้วยไม่มีสิทธิ์

ถ้าสมมุติว่ามีการจดทะเบียนไงก็ต้องไปดูอย่างที่บอกไป
อย่างบางคนเนี่ยจดทะเบียนกันอยู่ด้วยกัน
สมมุติถ้ายังไม่ได้จดทะเบียนอยู่ด้วยกันแต่ไปรับเลี้ยงเด็กอย่างนี้
ไปรับเลี้ยงบุตรอย่างนี้บางทีก็รับไม่ได้ไง
แต่ถ้ามีการจดทะเบียนแบบเป็นรูปแบบแบบชัดเจนเป็นอยู่ในกระมวลกฎหมายเนี่ย
การรับเลี้ยงเด็กมันก็จะอยู่ในนั้นได้ด้วยรับบุตรบุญธรรม
เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นทรัพย์สินมรดกจะมีการแบ่งยังไงอย่างนี้ชัดเจน
แต่ก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าอย่างที่บอกไป
ประมวลกฎหมายนี้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ ต้องมอง หลาย ๆ ด้าน ใช่ sensitive ด้วย เนาะ นะคะ
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา